คุณผู้ชมคะหน่วยงานราชการและสถาบันการศึกษาในหลายพื้นที่นะคะ
ยังคงร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยถวาย
รวมถึงจัดกิจกรรมเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยการแปรอักษรเป็นเลขเก้าไทยค่ะ
เทศบาลเมืองชุมแสงจัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยการแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
ล้อมรอบด้วยรูปหัวใจอย่างสวยงามนะคะ
โดยมีนายสอนชัยอธิปติเวชนายกเทศมนตรีเมืองชุมแสงเป็นประธานในพิธี
พร้อมนำคณะรองนายกและประชาชน หนึ่งพัน คน
ร่วมแปรอักษรโดยพร้อมเพรียงกันบริเวณหน้าอาคารเทศบาลเมืองชุมแสง
จากนั้นทุกคนได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ

คณะครูนักเรียนโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคมกว่า สามพัน คนค่ะ
ก็ร่วมใจการแปลอักษรเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย
โดยมีหมายเลขเก้าไทยอยู่ตรงกลาง
ส่วนด้านล่างก็มีข้อความว่า
พิศนุโลกพิทยาคมอย่างพร้อมเพลียงแล้วก็สวยงามนะคะ
จากนั้นทุกคนก็ร่วมกันนั่งสมาธิเป็นเวลาเก้านาที
ก่อนที่จะร้องเพลงมาชราชวรลบ

แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเสียงดังกึกกล้องค่ะ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
นายอิทธิรงค์ปานถึก
ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรีครับ
นำคณะผู้บริหารครูและนักเรียน
กว่า สองพัน คนร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลานาน สิบเก้า วินาที
และก้มลงกราบเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
บริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลสระบุรีครับ
จากนั้นนะครับทุกคนยังร่วมกันร้องเพลง
พ่อของแผ่นดินและเพลงสรรเสริมพระบารมี
ก่อนร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
อยู่ภายในดอกบัวสัญลักษณ์ของโรงเรียน
พร้อมกับอักษรโรงเรียนอนุบาลสระบุรีอย่างพร้อมเพลียง
แสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนายวินัยปานแดง

พร้อมคณะครูและนักเรียนกว่า สามพัน คน
ร่วมใจกันแปลอักษรเป็นรูปลูกดิ่ง

ด้านในมีรูปหัวใจและหมายเลขเก้าไทย

ทัสถิตในดวงใจสตรีอ่างทอง
บริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนสตรีอ่างทอง
ตำบลสลาแดง อำเภอเมือง
จากนั้นทุกคนก็ได้ร่วมกันนะคะ
ในการอ่านบทกลอนแสดงความอาลัยถวาย

พร้อมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
และร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นายชัยศรีมีพัฒน์นายกเทศบาลตำบลไม้เรียง
อำเภอชวางนำเจ้าหน้าที่เทศบาลไม้เรียง
คณะครูอาจารย์นักเรียนและประชาชนจำนวนมาก
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากนั้นร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
พร้อมกับแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
โดยมีรูปเจดีอยู่ด้านข้าง
และตัวอักษรย่อเทศบาลตำบลไม้เรียงอยู่ด้านล่างอย่างพร้อมเพรียง
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ